พยายามจะบริหารหนี้ตัวเอง ติดต่อหลายที่ฮะ
แต่ติดต่อเสร็จแล้วเนี่ย ไปได้ที่ออมสิน
เริ่มมีกระบวนการสร้างกระบวนการ บริหารหนี้
ท่านดูในกรอบแดงนะฮะ การออกคำสั่ง
ที่เจ็ด ห้าแปดทับห้าแปด มีผลทำให้การเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารกองทุน
ท่านครับ เสร็จแล้วเป็นไงครับ
ในวันที่สามสิบตุลา สามสิบตุลาหกศูนย์ มีการยกเลิก กองทุน

ไปไว้ตรงใต้ของพรบสภาครู
แต่ว่าอ้างอำนาจตามมาตรา หกสิบสาม วงเล็บหก
ก็คือให้อำนาจออกออกคำสั่ง
แต่ก็ติดวงเล็บหนึ่งไป
บังคับให้กระทรวงกระทรวงเนี่ยต้องบริหารกองทุนเหมือนเดิม
คือเพื่อสวัสดิการและสวัสดิภาพ

ถ้าผม

ไปตลาดฝ่ายรัฐบาลเนี่ยอย่าเดินใกล้ครูนะครับ

เขาสะสมเงินได้สองหมื่นกว่าล้าน

เอามาจากออมสิน
ทุกเดือนเนี่ยเอาคำมากองไว้นี่
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีสำนักงานสกสค.

ได้ สองพันสี่ร้อย ล้าน
ปีสองหมื่นกว่าเลยนี่สิบสองปีฮะ

เอาเงินของ กองเนี้ย

ที่ท่านเป็นประธานเนี่ยท่านจะตอบยังไง

เอาไป เป็นค่าชดเชย
ต่อไกล๙๐๐กว่าคน
ท่านรัฐมนตรีเป็นประธานบอร์ดทั้งสองแห่ง
แขนนี้ยืมแขนนี้จ่าย

ให้กับ องค์การค้าอีกอะ
สามสัญญาสุดท้ายเนี่ยของท่านรัฐมนตรีแน่นอน

ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมเจ็บปวดครับ
ผมมองเห็นว่า ท่านดูนะ
สามสัญญาสุดท้ายเนี่ย ในสมัยท่าน
กู้จากตรงนี้ไป แล้วทำยังไงฮะ

มีปัญหาทุจริตตรงนี้

อันนี้มาจากไหนก็มาจากบันทึกประชุมของท่านนะฮะ

จะหมดภายในเก้าปี

นั่นแสดงว่าท่านรับสารภาพ

เจ็ดเดือน ถูกอายัดบัญชียี่สิบกว่าครั้งนี่คือผลงาน
ทุกอย่างอยู่ในบันทึกประชุมหมด ผมพูดเสร็จท่านจะตอบยังไงตาม
ผมไม่ฟัง เราพบกันที่ศาลแน่นอนอันนี้ท่านผิดละเมิด
ท่านออกระเบียบอะไรก็ตามนะฮะ ออกคำสั่งอะไรก็ตามเนี่ย
ถ้าท่านละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์เนี่ย ท่านละเมิดทั้งนั้นแหละ
ท่านประธานครับ ผมเองอยากจะอ่านอันนี้ให้ฟังนะฮะ
เขาบอกว่าไงครับ ตามรายงานสถานะการเงินกองทุน
มีตัวเงินจริงอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าล้าน แต่ภาระผูกพันต้องจ่ายคืนแก่สมาชิก
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน จะเหลือเป็นตัวเลขสามารถใช้ได้จริงๆ
สามพัน กว่าล้าน เงิน สองพัน กว่าล้านนะครับท่าน
และบอกว่าซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวจะต้องจัดสรร เป็นงบประมาณประจำปี
ให้กับคณะกรรมการสกสคปีละสี่ร้อยล้าน
หมายความว่าไงฮะสกสคนี่นะ รับเงิน อุดหนุนร้อยยี่สิบกว่าล้าน
เงินอื่นอีกไม่ประมาณยี่สิบล้านร้อยสี่สิบล้าน
นอกนั้นเอาเงินจากกองทุนนี้ไปทั้งหมด แล้วท่านกลับไม่ยอมรับ
ที่เขาไปทำมากระบวนการใช้หนี้นะฮะ ท่านทำอย่างนี้ได้ยังไง
ใช้เงินเนี่ยยังไงฮะ มีบันทึกประชุมฉบับหนึ่งครับ
เอาบันทึกประชุมฉบับเดียวมาอ่านให้ฟังครับท่าน ประชุมครั้งที่เก้า
ทับหกสอง วันที่สิบแปด หกสองพฤศจิกาหกสอง
ณห้องประชุมราชวัลลภ ท่านดูนะ ประธานคือท่านรัฐมนตรี

หน้าสิบเอ็ด มี ที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่า
พิจารณาเงินกู้นะฮะเขาบอกว่า องค์การค้ายืมมาห้าครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกรวมแล้วสองพันกว่าล้าน
ปีที่แล้วอีกหกร้อยกว่าล้าน วันนี้ยังมาขอกู้อีก หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านกว่า
รวมแล้ว สามพัน ล้าน ประโยคทองข้างหลังครับ เฉพาะหนี้ของสกสคนี่นะ
ตั้งแต่ยืมมาไม่เคยใช้เลย ประธานยอมรับไม่พูดอะไรแล้วบอกว่าไงฮะ
ประธานบอกว่า ทรัพย์ของ องค์การค้ามีอะไรบ้าง
เขาก็บอกว่ามีนั่นมีนี่ท่านถามต่อไปว่า แล้วที่ดินสี่สิบกว่าไร่ที่ลาดพร้าวเนี่ย เป็นของใคร
เจ้าที่ก็บอกว่าเป็นของสกสค และก็พูดกันไปเรื่อยๆ
สุดท้ายคนเดิมพูดอีกครับ ผมฟังมาแล้วเนี่ย
ผมมองว่าต้องไปดูบัญชีเพราะนี่คือการความสำคัญของการปรับโครงสร้างหนี้
ขององค์การค้าสมมุติว่าไม่มีที่ดินอย่างที่พูดกัน
มันก็เหมือนมือเปล่าไม่มีทรัพย์สิน ต้องสื่อสารกันอีกเยอะ
ผมนึกว่าจะมีคนพูดอะไร บอกว่าไงครับบันทึกประชุมอะ
ที่ประชุม อนุมัติให้องค์การค้า
ยืมเงินอีก หกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านสี่แสนกว่า
ไม่ใช้หนี้ แล้วก็ ไม่มีหลักประกัน
ให้อีกฮะ นี่คือกระบวนจ่ายเงินฮะ
ทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ย คือการบริหารราชการแผ่นดินของท่าน
ผมจะไว้ใจท่านได้ยังไง ท่านครับพักการเมืองพรรคร่วม

นะครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ผมจะไปกลับไปบอกพรรคผมว่า
ลงเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยพรรคฝ่ายค้านเนี่ย
ร่วมกันไหม เสนอเป็นนโยบายเลย
เราจะเยียวยากองทุนนี้ ให้เขาบริหารหนี้เขาได้
ขึ้นสไลด์เรื่องการบริหารหนี้ให้หน่อยครับ

ออมสิน
ท่านครับ ออมสินเขาทำอย่างนี้ท่าน
ท่านครับ ช่องแรกนะครับ ไม่ขึ้นผมก็จะบอกเลย
ช่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นชื่อโครงการ ช่องที่สองเนี่ย
เป็นข้อตกลงร่วมกันว่าเขาจะคืนเงินให้เท่าไหร่
ช่องที่สามเนี่ยช่องที่สี่เป็นเรื่องดอกเบี้ยรับ
คือครูจ่ายเท่าไหร่ ท่านดูนะ
ช่องที่สี่เนี่ย ท่านเห็นไหมโครงการสอง สาม
ช่องที่สี่ สามสิบสี่ล้านเนี่ยนะ สามล้าน
อันนั้นเป็นดอกเบี้ยรับนะฮะแต่ว่าเขาคืนเงินให้กับ กองทุนเนี่ย
สองล้านกว่า มีหนี้เสียเกินสามเดือนเนี่ย
สองร้อยสามสิบสี่ราย คิดเป็นเงินล้านกว่า
เขาหักออกฮะแล้วเขาเหลือล้านกว่า
อันที่สองเหลือหกแสนอันที่สามเหลือยี่สิบหกล้าน
อันที่สี่เหลือร้อยยี่สิบห้าล้านอันที่ห้าเหลือเจ็ดสิบล้าน
รวมแล้วสองร้อยสี่สิบสี่ล้าน อันนี้เป็นบัญชีเดียวเดียวนะฮะ
เขาส่งทุกเดือน เข้ากองทุนสะสมไว้
จนกระทั่งว่าสามารถจ่ายเงินเดือนได้หมดเลยปีหนึ่งให้สี่ร้อยล้าน
มาวันนี้ ไปตัดเขาซะ ในวันที่เจ็ด พฤษภา หกหนึ่ง
ถ้าผมจำวันที่ไม่จำแน่นอน หกหนึ่งจำแน่นอน
แต่เดือนเดือนนี้ผมอาจจะผิดพลาด ผมไม่แน่ใจ

ขึ้นสไลด์ก็มีชื่อคนอีก ท่านครับวันนี้
ผมเห็นว่านี่คือกระบวนการของการปรับโครงสร้างหนี้เขา
มันดีมากท่าน เขาหาเอง เขาทำเอง
ยึดไปแล้วนะฮะยังรับอีกเจ็ดเดือน
แล้วไปยืนยันว่านี่ไม่ดี
ก็กลายเป็นว่าโครงการ
แก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ยเขาให้ผู้เข้มแข็ง

ใครติดหนี้บัญชีไม่ได้จ่ายสามเดือนเนี่ยเขาจ่ายให้เลย
แล้วหักเอาไปก่อนเหลือเท่าไหร่ส่งมากองไว้
ได้สองหมื่นกว่าล้านวันนี้เหลือสามพันกว่าล้าน
คนแบบนี้ให้บริหารไปได้ยังไง

ผมเชื่อว่า หากมีลงมีการลงมติเนี่ย
ถ้าคน คนไหนนะเปิดเผยฮะ พี่น้องประชาชนครับ
ผมเนี่ยนะทำไมพูดแบบเจ็บแค้นท่านประธาน

ผมเป็นสมาชิกชปคเนี่ย มาตั้งแต่ปีศูนย์แปดอะ ห้าสิบ

นักวิชาการของกระทรวงฮะ
ที่คุณเสนอเรื่องนี้ทำไมคุณเงียบ
ที่คุณเงียบก็คุณไม่ใช่ครูผู้เดือดร้อนไง
วันนี้คนกินเงินเดือนนี่แหละไปเดือดร้อนอะไร

ท่านผู้บริหารประเทศ ท่านฟังผมไม่ดีนะฮะ
ท่านเป็นโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนเตรียมเนี่ยท่านก็กินเงินเดือนแล้วครับ
วันนี้เจ็ดสิบปีท่านก็ยังกินเงินเดือนอยู่
ท่านคงไม่เข้าใจว่าคนที่กินกินเงินเดือนไม่พอกิน
หรือคนที่ไม่มีเงินเดือนกินเนี่ยเขามีอารมณ์ความรู้สึกยังไง
ผมเศร้ามากท่าน ผม
เชื่อว่า รัฐมนตรี ที่ ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์อะไรเลย
ใช้อำนาจเป็นกฎหมายเพราะเข้าใจว่าตัวเองเป็นกฎหมาย
การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านเนี่ย
ต้องใช้อำนาจตามสาระบัญญัติของกฎหมาย
เมื่อท่านยกเลิกแล้วเงินเขาไปเสียหายเนี่ย
ผมยืนยันว่า ท่านละเมิดแน่นอน เราพบกัน
ที่กระบวนการยุติธรรม ผมเนี่ยยังไงก็ถูกปปช.
เชิญไปเป็นพยานแน่นอน ผมไปครับ ท่านครับ
วันนี้สังคมถูกตรวจสอบเปิดเผย ผมโทษขอขอโทษที่ประชุม
เพราะผมมีบุคลิกในการพูดแบบนี้ ไม่ใช่เป็นศัตรูกับใครฮะ
ในในแผ่นดินนี้ในที่นี้เนี่ยเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ความเห็นทางการเมืองของเราเนี่ยแน่นอนเท่ากัน
แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผมจะชมเชยท่านไม่ได้
ไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตท่านทำอะไรไม่ถูกเลย นี่เป็นหลักการ
และผมยืนยันว่าบุรีรำเนี่ย โมเดลที่บอกไว้เป็นบุรีรัมย์โมเดลเนี่ย

ตั้งหลายสิบคนบางคนก็บอกยี่สิบบางคนก็บอกสิบแปด
แต่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดจังหวัด ผมยืนยันว่านั่นไม่ใช่บุรีรัมย์โมเดล

ท่านครับ ผมไม่จำเป็นต้องพูดยาว ตอบคำถาม ผมอย่างเดียวฮะ
ท่านคิดจะเยียวยาครูเขาไหม
ผมถามทุกพรรคการเมืองครับเราสมควรจะออกนโยบายเยียวยาเขาไหม
คืนเงินให้เขาสักครึ่ง แล้วให้เขาเริ่มต้นใหม่
ข้อตกลง ระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้เนี่ย
ทำได้หลายคนถามว่าออมสินทำได้ไง
สมัยรัฐบาลท่านชวน ท่านออกพรบออมสิน
มาตราสิบเก้าวงเล็บขอไข่ เขามีอำนาจที่จะคืน เงินเนี่ย
ตอบแทนลูกค้าชั้นดีครูลูกค้าชั้นดีครับ
ถึงเงินเดือน หักไปเลยนี่เขาเรียกลูกค้าชั้นดี
แต่ท่านทำลายกระบวนการอย่างนี้ ละเมิดหรือเปล่าครับ
เรามาร่วมกัน แก้ปัญหาให้ครู
ผมจะเสนอพรรคผมก่อนให้มีนโยบายเยียวยา
พรรคไหนไม่เอาด้วยเพราะครูเราอย่าเลือก
ผมคิดว่า มันมันตื้นตันใจท่าน มันพูดแทบไม่ออก
ไม่ใช่แสดงละครมันมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆ
บริหารมาหนึ่งปีเจ็ดเดือนเนี่ยท่านมีอะไรบ้างอะ
ที่เป็นผลงานที่เขายอมรับ

ท่านที่มาจากการยึดอำนาจท่านดาวพงศ์
ท่านออกคำสั่ง ท่านมีแค่สิบเก้าท่าน
ท่านบริหารท่านเป็นประธานฮะแล้วท่านก็บริหารติดตามผลงานท่าน
ติดตามงบประมาณท่านเดี๋ยวติดตามโครงการนโยบายของท่านผลัก
ในบางท่านแล้วท่านก็มารายงานกันสิบเก้าคน
อันนี้รัฐมนุนเขียนชัดเจนห้ามก้าวไก่แทรกแซงตั้งกรรมการไป
ไปนั่งประชุมอะ ศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยนะ
ผู้ว่ารายการจังหวัดเนี่ยเขามีเขาทำงานตามราชการประจำ
เขาปฏิบัติตามกฎหมายนะคุณตั้งคนขึ้นมาเนี่ย
คนพวกนี้มีการมีงานหมดทำตามกฎหมายหมด
สิ่งที่คุณตั้งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นภารกิจนอกเหนือจาก
การปฏิบัติราชการประจำแล้วคุณนะครับไปทำงานร่วมกัน
นั่นคือการก้าวไก่ชัดเจน ก้าวไก่แทรกแซง อยู่ในรัฐมนูล
รัฐมนูลไม่ให้ทำทำ กฎหมายไม่ให้ทำทำ
กฎกระทรวงห้ามทำ ผมไม่สบายใจเลย พูดถึงนี้แหละครับ
ไม่มีมีเวลาไม่หมดผมก็ขอจบ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ประท้วงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ